ทีนี้จะให้ดูอีกข่าวหนึ่งค่ะมันก็เป็นจังหวะแบบพอดิบพอดีเลยคุณผู้ชมค่ะ
มอเตอร์ไซคันข้างหน้าเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมสังเกตนะ
ตอนขี่ไปมันเกิดอะไรขึ้นกับป้ายแล้วตัวมอเตอร์ไซค์
ซึ่งภาพทั้งหมดเนี่ยกล้องที่ขับตามเธอกล้องหน้ารถที่ขับตามเธอจับภาพเอาไว้ได้เอาดูพร้อมกันค่ะ
โอ้โหเนี่ยดูสิคุณสืบสกุลขนาดขับมานี่ใส่หมวกกันน็อกแล้วนะ
นี่หมวกกันน็อกยังหลุดออกจากหัวเธอเลยอะ ไม่ใครจะคิดนะว่าจะมาเกิด
อุบัติเหตุจังหวะแบบนี้นะฮะ ทีนี้ก็ต้องเตือนใจกันเลยใช่ค่ะ
เรื่องของการที่จะปักป้ายอะไรริมถนนนี้ต้องปักให้มั่นคงแข็งแรง
ใช่ต้องได้มาตรฐานไง ใช่ค่ะ ช่วงนี้ลมแรงด้วย
นี่เราก็เตือนกันไปว่าอย่าอยู่ใกล้กับพวกป้ายโฆษณาขนาดใหญ่
นี่ไม่ต้องขนาดใหญ่มากแต่ก็เกิดเหตุได้นะคะ
นี่เกิดขึ้นในอำเภอเมืองจันทบุรีนะคะ
แล้วป้ายเนี่ยมันเอียงเอียงเอียงมาพอดีไงล้มฟาดเธอ
แล้วที่กังวลนะนะนอกจากป้ายล้มฟาดเธอแล้ว
กล้องเนี่ยรถคันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ย
ถ้าเกิดเบรกไม่ทันนะคุณทับเลยอะค่ะเนี่ยในคลิปเนี่ยนะคะ
คนในรถที่ติดกล้องก็รีบลงไปแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้
ถามว่าเธอได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าเธอก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก
ขัดยอกแผลถลอกนะคะเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ย
ก็นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มจังหวัดจันทบุรี
เตือนภัยคนที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลหน่อย
ป้ายข้างทางเพิ่มความเข้มงวดให้มากขึ้นได้ไหม ครับ
ชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะบอกว่าเนี่ย
ป้ายที่มันล้มมาใช่ป้ายหาเสียงการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จันทบุรีหรือเปล่า
ช่วงนี้เขาก็หาเสียงกันนะนะ ปักป้ายอะไรกันแบบนี้เยอะฮะ ใช่แล้ว บางทีมันปัก
แต่ว่ามันไม่แข็งแรงมันไม่มั่นคงไงคะก็มีคนมาเฉลยนะบอกว่าอะ
ป้ายที่มันล้มอะไม่ใช่ป้ายของผู้สมัครเลือกตั้งท้องถิ่นนะ
แต่ว่าเป็นป้ายโฆษณาเอกชน เออเออแต่นี่บางคนก็แนะนำนะว่า โอ้
ถ้าเกิดผู้เสียหายเนี่ยต่อให้เธอไม่ได้เป็นอะไรมากก็ควรไปแจ้งความ
เอาผิดกับเจ้าของป้ายแล้วก็เอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐด้วย
อนุญาตให้ติดป้ายให้ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายกับเธอต่อไป
หัวฟาดเลยนะ ดีที่ ใส่หมวกกันน็อก ใช่ ค่ะ แล้วเนี่ยขนาดหัวฟาดหมวกกันน็อกหลุดมาเนี่ย ครับ